คุณผู้ชมคะวันนี้เราจะได้เห็นบรรยากาศในหลายจุด
เมื่อสักครู่นี้เราพาคุณผู้ชมไปดูทั้งที่โคราชทั้งที่ขอนแก่น
ตอนนี้เดี๋ยวกลับมาดูที่ขอนแก่นแต่เป็นอีกหนึ่งจุดค่ะ
ก็คือที่บริเวณชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวง
ซึ่งในจุดนี้เมื่อวานนี้ปิดให้ประชาชน
ไม่ให้เข้าไปวางดอกไม้จันทร์ตั้งแต่ช่วงเที่ยง
แต่ก็หลังจากปิดแล้วเขาก็มีการเตรียมสถานที่
มีการประดับเครื่องสดแทงหยวกดอกไม้สดต่าง
เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับพิธีตอนบ่ายสองโมงของวันนี้
ซึ่งก็มีพุทธศาสนิกชนหลายท่านเมื่อคืนนี้ไปนอนรอค้างคืนเลยค่ะ

ใช่ไปจองพื้นที่เพื่อที่ช่วงบ่ายวันนี้
จะได้รอรับขบวนเคลื่อนสรีระสังขารหลวงพ่อคูณนะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตอนนี้กันหน่อยนะคะ
จากผู้สื่อข่าวของเราคุณยุธยาตุ้มมี
รายงานสดมาจากชาปนสถานชั่วคราวด้านหลังพุทธมณฑลอีสาน

ที่ชาปนสถานชั่วคราววัดหนองแวงพระอารามหลวง

ตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามีความพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้เร่งประดับเครื่องสดแล้วก็ดอกไม้สด
ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ทำมาตลอดทั้งคืนจนถึงช่วงเช้า

ไม่อนุญาตให้บุคคลที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปบริเวณ
โดยรอบฐานแปดเหลี่ยมเมนลอยรูปนกหัสดีลิงแล้วนะครับ
ขณะที่ประชาชนซึ่งตั้งตามา
รอรับขบวนสรีระสังขารของหลวงพระคุณปริสุทธโธ
ก็มากันจนเนืองแน่นเต็มบริเวณโดยรอบของพื้นที่พุทธมณฑลอีสานครับ
เดี๋ยวไปดูภาพซึ่งอยู่ตรงข้ามกับเมนลอยรูปนกหัสดีลิงนะครับ
บรรยากาศที่ประชาชนเดินทางมาจับจองพื้นที่กันจำนวนมาก
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้จัดพื้นที่บริเวณโดยรอบพุทธมณฑลอีสาน
ซึ่งมีเต็นต์กางไว้เกือบสามร้อยหลังนะครับ
เพื่อรองรับประชาชนซึ่งคาดว่าภายในเต็นต์เนี่ย
จะสามารถรองรับได้ หกหมื่น กว่าคน
ประชาชนก็มาจับจองพื้นที่แล้วก็นำเสือมาปูนั่งแบบอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ
นอกจากนี้ยังมีพื้นที่โดยรอบซึ่งกว้างขวางพอสมควร
โดยรอบพุทธมณฑลอีสานก็จะสามารถจุประชาชนได้มากกว่าหนึ่งแสนคน
ขณะนี้ประชาชนก็เริ่มทยอยเดินทางมาจับจองที่นั่ง
เพื่อให้สามารถมองเห็นเมนลอยรูปนกหัสดีลิงจากฝั่งตรงข้าม
ให้ได้ชัดเจนแล้วก็ใกล้ชิดมากที่สุดนะครับ
มีหลายคนที่มาจองกันตั้งแต่เมื่อวานนี้
คือสังเกตได้เลยว่าประชาชนที่นั่งอยู่ด้านหน้าสุด
มานอนค้างคืนกันแน่นอนนะครับเพื่อที่จะจองพื้นที่
บางคนก็ลงไปหาที่นั่งด้านล่างริมน้ำนะครับ
เพื่อจะได้ใกล้กับมณฑลพิธีมากที่สุด
แล้วก็จะอยู่ตั้งแต่ตอนนี้ไปจนเสร็จสิ้นพิธี
จนถึงตอนเผาสรีระสังขารหลวงพระคูณนะครับ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ติดตั้งจอโปรเจคเตอร์ขนาดใหญ่ สาม จุดด้วย
ให้ประชาชนที่อยู่ไกลได้รับชมการถ่ายทอดสด
ทุกขั้นตอนในพิธี
ทั้งจากศูนย์ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
จนขบวนเคลื่อนสรีระสังขารหลวงพระคุณปริสุทธโธมาถึงชาปนสถานชั่วคราวแห่งนี้
โดยยังมีโรงทานของประชาชน ผู้มีจิตศรัทธานะครับมาคอยบริการประชาชนตั้งแต่ช่วงเช้าด้วย
แล้วก็จะมีตลอดทั้งช่วงกลางวันแล้วก็กลางคืน
ประชาชนที่ตั้งใจจะมาร่วมงานจนถึงเสร็จสิ้นพิธี
ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าจะมีโรงทานแจกอาหารและก็น้ำดื่มที่เพียงพอครับ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้จัด

ก็จะมีประชาชนไปต่อแถวยาวเหยียด

เปิดให้ประชาชนวางดอกไม้จันทร์

เคลื่อนมาถึงเมนลอยรูปนกหัสดีลิงเพื่อ
ได้ร่วมวางดอกไม้จันทร์ให้ได้มากที่สุดนะครับแต่หากดอกไม้จันทร์หมด
ก็ต้องกราบขออภัยประชาชนด้วยนะครับเพราะว่าไม่สามารถนำดอกไม้จันทร์
วนให้วางใหม่ได้แล้วก็ต้องเผื่อเวลาให้เจ้าหน้าที่สำหรับนำดอกไม้จันทร์ทั้งหมด
ไปเผาร่วมพร้อมกับพิธีในช่วงสี่ทุ่มด้วยนะครับ อย่างชาวบ้านกลุ่มนี้นะครับ
ก็เดินทางมาจากจังหวัดนครสวรรค์มาถึงที่นี่ประมาณตีสองนะครับ
มากันเป็นคณะกว่าเจ็ดสิบคนตั้งใจมาอยู่จนเสร็จจนเสร็จสิ้นพิธีนะครับ
ด้วยความศรัทธาหลวงพระคุณปริสุทธโธไปฟังเสียงจากชาวนครสวรรค์กันครับ
อยู่อยู่นี่เลยค่ะเขายังไม่ได้นอน
ข้างหน้าสุด เพราะอยากเห็น ร่างของหลวงพ่อผ่านตรงนี้ค่ะ
เพราะว่าได้ตั้งใจมาตั้งใจมาเป็นแบบเป็นเดือนแล้วค่ะ
ว่าอยากมาไหว้อยากมาส่งสการ
หลวงพ่อสักครั้งหนึ่ง ศรัทธาหลวงพ่อ สมัยก่อน ที่หลวงพ่อท่านยังหนุ่มอยู่ดี
วัดบ้านไล่ เคยพาลูกมาไหว้ ท่านท่านเคาะหัวให้
แล้วทีนี้ท่านก็บอกว่า เด็กเด็กคนนี้ลูกมึงท่านพูดแบบนี้นะ
ลูกมึงจะได้เป็นเจ้าคนนายคน มีความประทับใจแล้วก็ศรัทธาในหลวงพ่อค่ะ
ก็มีโอกาสก็เลย มาวันนี้ตั้งใจ ลูกก็ประสบความสำเร็จทั้งสองคนค่ะ
ก็มีประชาชนมาจากหลายจังหวัดเรียกว่าทั่วประเทศกันเลยทีเดียว
แล้วก็มีประชาชนที่เดินทางมาจากต่างประเทศด้วยนะครับ
อย่างหญิงคนนี้นางสาวประพาทอินสาสกุลชาวจังหวัดขอนแก่น
เดินทางมาจากจังหวัดขอนแก่นแต่ว่าปกติทำงานอยู่ที่ประเทศฮอนแลนด์
ครั้งนี้ตั้งใจเดินทางกลับมาประเทศไทยเพื่อร่วมงานนี้โดยเฉพาะด้วยความศรัทธาในคำสอนของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธที่เข้าใจง่ายเข้าถึงประชาชนทุกกลุ่ม
จึงตั้งใจมาส่งสการหลวงพระคูณในครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศของประชาชนที่หลั่งไหลมาจำนวนมากนะครับ
เพื่อร่วมในพิธีบริเวณโดยรอบเมนลอยรูปนกหัสดีลิงนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้จัดกางเต็นท์ไว้ให้ประชาชนอยู่ทางฝั่งของพุทธมณฑลอีสานนะครับ
สำหรับใครที่เดินทางมานะครับก็อย่าลืมพกร่มมาด้วย

แล้วใครที่จะอยู่ร่วมพิธีจนถึงช่วงสี่ทุ่มกลางคืนนั้น
อากาศค่อนข้างที่จะเย็นนะครับก็เตรียมเสื้อกันหนาวมาด้วยก็แล้วกัน

ยุทธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดขอนแก่นครับ ค่ะขอบคุณนะคะถึงแม้สภาพอากาศกลางวันกลางคืนอาจจะแตก ต่างกันแต่ว่าด้วยจิตศรัทธาของพุทธศาสนิกชนแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ต่างมุ่งมั่นที่จะไปร่วมอยู่ในพิธี วันนี้นะคะ อืม ใช่ ค่ะครับ อืมใช่ครับ บางคนไปจับจองแทบไม่ได้นอนแต่ก็ ตั้งใจจริงๆนะครับ